ไปดูกันต่อดีกว่านะครับเรื่องราวของต่อกล้วยประหลาด

หยุดยั้งไม่ได้จริง ตอนแรกเนี่ยว่าใบตองนี่ประหลาดแล้วเจอตอกล้วยต้นนี้ประหลาดกว่าใบตองมาก จริง ๆ ประหลาดยังไงไปดูกันหน่อยว่ามันประหลาดกว่าน้องใบตองจริงหรือไม่ครับ เอ้าเป็นไงน้องใบตอง โอ้ยประหลาด ดิฉันเนี่ย ไม่ได้ไม่ใช่หมายถึงคุณน้องใบตองเขาหมายถึงตอกล้วยนี้เขาพบ
ที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีเขาว่ากันว่านี่แหละคือต้นเหตุของตอกล้วยประหลาดที่ทำให้ชาวบ้านต้องมามุงดูกันเยอะ
มันประหลาดจริงเพราะว่าตอกล้วยเนี่ยมันเหมือนจะตายไปแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ๆมันก็มีเครือกล้วยเนี่ยนะครับ ค่ะ
อย่างที่เห็นโดยคนนี้ครับนางต้อยสิงเกื้ออายุห้าสิบหกปีก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อวันที่ผ่านมาเนี่ยตนเองก็ออกจากบ้านมาดีๆนี่แหละรดน้ำต้นไม้อยู่หลังบ้านแต่ระหว่างที่กำลังรดน้ำอยู่นั้นมองไปเห็นตอกล้วยหอมที่ตนเองนั้นเพิ่งตัดไป
อยู่มันกลับมีเครือแทงออกมาประหลาดใจแบบฝุดไปเลยล่ะครับ
ก็เลยไปเรียกชาวบ้านไปเรียกเพื่อนมาเพี้ยนเพี้ยนมาดูกันหน่อยแล้วมาดูมาดูมันเกิดอะไรขึ้น
แล้วมันดันโผล่ออกมาในช่วงของวันใกล้
ที่จะสลากินแบ่งรัฐบาลจะประกาศรางวัลกันแล้ว
ทีนี้เองที่นี้เอง
เขาก็เลยต้องมาทำพิธีขอกันล่ะครับ

เอ้าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกนะว่า
มันคือความเชื่อสุดบุคคลนะครับว่ากันไม่ได้
แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นบางคนเขามาเขาก็ไม่รู้จะไปเอาเลขมาจากไหน
เพราะเห็นเครือกล้วยมันแทงออกมาแบบนี้เขาก็ไปนับสิครับ
ไปนับลูกกล้วยทั้งหกหวีที่อยู่ในเครือเนี่ยนะครับเขาไปนับว่ามันมีกี่หวีกี่ลูกมีกี่ช่อ
มีอะไรอยู่ข้างในเท่าไหร่ในการแทงออกมาเขาบอกว่ามีทั้งหมดแปดสิบหกลูกนะ
โอ้เหรอผมมองไม่เห็น มันเล็กนะแต่ก็ไปนับนับดูอะที่มันอยู่รอบๆนั่นน่ะเยอะ มาก นะ มัน เล็ก มากเลยนะ
ลองนับดูเขาบอกว่ามีแปดสิบหกลูกรวมไปถึงเขาก็ถามด้วยนะ
เลขที่บ้านเนี่ยเลขอะไรก็บอกกันไปเลยแบบกงตรงนี่แหละฮะ
คุณพูดผิดไม่ได้เลยเนาะคุณชนะ
ไว้เดี๋ยวเลขมันจะ แก่น
ย้ำอีกทีเลขที่บ้านนี้ก็คือสองเก้าไม่ใช่สองหกนะผมพูดผิดขออภัย
แต่ถ้ามันออกสองหกคุณคุณได้เลย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องย้ำน้องใบตองคุณนิวนาว
มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
แล้วพอไปคุยกับพี่แกพี่แกก็บอกอีกนะว่า
แกเห็นเป็นเลขเด็ดตรงเลย
บอกกับผู้สื่อข่าวของเราเอาไปลองฟังเสียงหน่อยว่าเลขอะไรฮะ
แล้วมามาเห็นเลขจริงสุดเลยเพียงใด ห้าสี่หนึ่ง

สี่ห้าแปด บัดผู้เพิ่นมาเอาเห็น
เจ็ดหนึ่ง ที่อยู่ใต้ๆพี่เจ็ดหนึ่งตัวบักไง งามคักนะ งามคักน่ะ

สัตว์สัตว์แห้งสัตว์แห้ง สัตว์สัตว์แห้ง ฟังสัตว์แห้ง สัตว์แห้ง
ได้ยินชัดเลย ทุกเลขเลย ทุกเลขเลย ชัดมาก ใช่ผู้หนึ่งฟัง
ก็ว่ากันไปนะคุณผู้ชมนะแต่ผมขอย้ำว่าเราไม่ได้มาใบ้เลข
หรือว่าไม่ได้มาทำการบอกว่ามันจะออกอย่างนั้นอย่างนี้
แต่อย่างใดมันเป็นความเชื่อของชาวบ้านที่เขาเชื่อกันแล้วเขาไปเห็น
เขาบอกกันว่ามันจะเป็นแบบนี้ไม่ได้คอนเฟิร์มยืนยันเลยว่างวดนี้
มันจะเป็นแบบนี้ ถูกต้องคืออันนี้เป็นความเชื่อของชาวบ้านเขา
ที่เขาพบกับสิ่งที่มันแปลกประหลาดแล้วก็สนอกสนใจ
แล้วก็มาดูกันคุยกันแล้วมันก็ได้ข้อสรุปออกมาแบบนี้นะคะ
หลังจากที่เราไปส่องไปดูเลขเด็ดกันแล้วเนี่ยที่ต่อกล้วยที่มันแปลกที่มันมีความประหลาดเนี่ย